ไปที่มุกดาหารคุณผู้ชมค่ะคนที่อยู่ในตลาดตรงนี้ก็ตกอกตกใจไปตามตามกันค่ะ
มีการสาดเลือดกันกลางตลาดเป็นเลือดหมูอะค่ะเลือดหมูสดเอาไปสาดกันกลางตลาด
ปรากฏว่าเป็นปัญหาระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้ค่ะ
คนในเหตุการณ์ก็ตกใจสิคะเลือดสดเลือดหมูเนี่ยเอามาสาดกลางตลาดเลย

เจ้าหนี้ คนที่สาดก็คือลูกหนี้ค่ะครับ
วันนี้ทีมข่าวเราเลยตามต่อเกิดอะไรขึ้นทำไมเอาเลือดไปสาดกันแบบนี้
ไปที่บ้านคุณปิ๊กค่ะซึ่งเป็นลูกหนี้
เธอเล่าให้ตอนเล่าไปก็ร้องไห้ไปนะคะบอกว่าเนี่ยบ้าน ที่เธอจะถูกฟ้องขับไล่เนี่ย
เป็นอาคารพาณิชย์สองชั้นสามคูหาอยู่ริมแม่น้ำโขง
ตอนที่เกิดโควิดเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องเงินก็เอาตึกนี้พร้อมที่ดินไปขายฝากกับคู่กรณีสามล้านบาท
แต่ได้เงินมาสองล้านหกแสนเท่านั้นแหละนะคะ
แล้วตอนนั้นก็เอาที่ดินเป็นนศสามกชื่อของเธอที่ยังไม่ได้แบ่งกับน้า
ก็เลยบอกกับนายทุนบอกขอขายฝากแค่ที่ดินที่เป็นส่วนของเธอเท่านั้นนะ
รับปากกันไว้จะไม่ขายให้กับคนอื่นนะเดี๋ยวขอเวลาปีนึงหาเงินมาคืน
พอจะไปซื้อคืนค่ะเจ้าหนี้ไม่ยอมเซ็นสัญญาขายบ้านคืนกลับมาให้
แล้วก็หลบหน้าด้วยไม่ยอมพูดคุยนะคะ
หลังจากนั้นเจ้าหนี้ไปยื่นฟ้องขับไล่เธอกับครอบครัวออกจากบ้าน
จนสิบมีนาคมที่ผ่านมาสารชั้นต้นพิพากษาให้ออกจากบ้าน
ตอนนี้เธอบอกเธออยากได้คืนซื้อคืนก็ได้ขอให้คุยกัน
ไม่อยากให้ยื่นฟ้องแต่มันไม่เป็นผลเธอก็บอกว่าแค้น

มันคับแคลงใจมากเลยนะคะพี่ที่
ที่หนูเอาเรื่องไปสาดเขาเนี่ยหนูไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะพี่
หนูก็เลยอยากให้กราบวิงวอนกับพี่สื่อ
ให้พี่ช่วยไปบอกเขาไปทำข่าวให้หนูหน่อย
ครับ ว่าให้เขาคืนบ้านให้หนูเถอะ
ทางฝั่งเจ้าหนี้บ้างเจ้าหนี้ตอนนี้ก็ที่โดนสารเลือกก็เป็นผู้เสียหาย
บ่ายวันนี้บอกว่าจะไปให้จะไปแจ้งความ
แต่ตามรายงานก็บอกว่ายังไม่ได้ไปนะคะ
นัดแล้วถึงเวลาก็ยังไม่ไปบอกว่าไม่พร้อมแล้วเดี๋ยวนัดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
วันนี้ก็มาเปิดร้านขายของตามปกติก็ไม่ได้ตอบคำถามอะไรผู้สื่อข่าวค่ะ
ส่วนนางสาวติ๊กลูกหนี้ก็บอกว่าคุยไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ติดต่อมาเลยแล้วก็บล็อกการติดต่อกับเธอด้วย
คดีนี้นะคะมีผู้รู้กฎหมายเข้ามาให้คำปรึกษาเรื่อย
พร้อมที่จะสู้ในชั้นศาลต่อไปค่ะ